อะมาต่อกันค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ชาวบ้านเขาบอกว่ามันสุดทนแล้วจริง
ที่ผ่านมาไม่มีหลักฐานเห็นมาตลอดว่าคนที่มาช่วยงานวัดผู้หญิงคนนี้ที่เป็นสีกา
ชอบเข้าไปในกุฏิของพระเข้าไปเสร็จปุ๊บต่อด้วยพระไขกุญแจตามเข้าไป
แล้วปิดประตูเงียบอยู่ในห้อง อ่าแต่ชาวบ้านบอกว่าก็มันไม่มีหลักฐานล่าสุด เหรอ
ติดกล้องดีกว่าค่ะ นี่คนนี้คือศรีกานะ
ใช่ค่ะพอติดกล้องปุ๊บเห็นทันที
ก็เลยเอาภาพจากกล้องวงจรปิดมาเปิดเผยแบบนี้
ชาวบ้านนี่แหละค่ะที่เขาอยู่ใกล้วัดแห่งหนึ่ง
เป็นวัดดังอยู่ที่อำเภอเมืองนนทบุรีจังหวัดนทบุรีด้วยนะคะ
เอามาร้องกับผู้สื่อข่าวเอาคลิปหลักฐานมาให้ดูเลย
ให้เห็นถึงพฤติกรรมของผู้หญิงคนนึงที่เขาบอกว่า
เป็นคนช่วยงานวัดพวกดูแลทำความสะอาดวัด
ผู้หญิงคนนี้อายุสักประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี
ตอนแรกเข้ามาเห็นไหมอะตอนแรกเปิด
เธอเปิดประตูเข้าไปเสร็จตามด้วยพระก็เดินเข้าไป
หลังจากนั้นศรีกาคนนี้เดินออกมาเสร็จแล้วเดี๋ยวดูต่อ
พระรูปนั้นที่เข้าไปก็เดินตามออกมาปิดประตูค่ะ
นี่แหละค่ะคือคลิปที่เป็นหลักฐาน
เขาบอกว่าเข้าไปอยู่ด้วยกันแบบนี้อยู่ทีเนี่ยเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะ
ชาวบ้านบอกแบบนี้ว่าพระรูปนี้ทำแบบนี้เกือบทุกวัน
และจะทำทุกครั้งที่มีโอกาสด้วย
ทนไม่ไหวแล้วเลยตัดสินใจติดกล้องเอาหลักฐานค่ะ
แล้วเรื่องนี้ชาวบ้านบอกพระที่วัดรู้กันหมด
แต่ไม่มีใครอยากไปยุ่งเพราะอะไร
หลายคนกลัวกลัวอิทธิพลของพระรูปนี้
เพราะพระรูปนี้เป็นถึงพระเลขาของเจ้าอาวาสค่ะ

เพราะมันมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของกิจนิมนต์
ถ้าใครไปยุ่งใครมีปัญหา
พระรูปอื่นอาจจะไม่ได้กิจนิมนต์ก็ได้
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะผู้สื่อข่าวของเราค่ะคุณแซคนัทวิน
ก็ต้องไปดูกันหน่อยไปที่วัดนี้
ไปเจอนะคะเจ้าอาวาสนะคะเจ้าวัดวัด
บอกกับคุณแซคบอกว่าไม่อยากให้ข้อมูลนะแต่
แต่มีทางด้านของผอสำนักพระพุทธค่ะ
คุณธานีพิกุลทองที่คุณแซคได้ไปพูดคุยมาด้วย
ก็มาบอกบอกว่ามีการตรวจสอบข้อที่จริงแล้ว

พระที่อยู่ในคลิปทราบมาว่าคือพระสมุสมชาย
เป็นพระเลขาของเจ้าอาวาสจริง
ผู้หญิงที่เข้าไปในห้องตอนแรกเลยคือนางนก
มักจะมาช่วยงานที่วัดมากวาดลานวัดบ้างมาทำความสะอาดบ้าง
เพื่อมาแลกกับข้าวปลาอาหารค่ะ
หลังเกิดเรื่องพระสมุสมชายนะคะ พระที่อยู่ในคลิปบอกว่ายอมรับว่าได้ให้สีกาเนี่ยเข้าไปในกุฏิแล้วก็อยู่กันลำพัง
ปฏิเสธแต่ปฏิเสธว่าไม่ได้ทำอะไรผิด
ไม่มีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับศรีกานางนกแน่นอน
ให้เข้าไปเพื่อให้เข้าไปรับอาหารเท่านั้น
เพราะนางนกมักจะมาขออาหารมาทำงานแลกอาหาร
เจ้าอาวาสจริงตอนนี้ก็มีการให้ลงชื่อ
หนังสือยินยอมรับสารภาพแต่ไม่ถึงขั้นปราชิกนะคะ
ก็ให้พระสมุสมชายออกจากวัดไปก่อนค่ะ
ส่วนนางนกตอนนี้ไล่ออกจากวัดไปแล้ว

เดี๋ยวจะมีการเชิญเออนี่นี่เป็นเอกสารชี้แจงแบบนี้นะคะ
แล้วก็บอกด้วยว่าเดี๋ยวจะมีการเชิญนางนกเนี่ย

อันนี้เป็นทางผอสำนักพระพุทธชี้แจงนะคะ
คำชี้แจงจากพระรูปดังกล่าวก็คือว่าเอ่อให้ผู้หญิงคนนี้เอ่อ
ไปรับอาหารที่กุฏิที่อยู่ในกุฏินะครับ
แล้วก็แล้วก็เข้าไปรับแล้วทีนี้ปรากฏว่าเกิดมีการปิดประตูขึ้น

แต่ท่านก็ปฏิเสธว่าไม่ได้ไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้น
ให้มารับอาหารจริงนะครับ
กำลังตรวจสอบข้อที่จริงอยู่ครับตอนนี้ณ
เพราะว่าเหตุข่าวออกน่าจะเมื่อวานใช่ไหมครับ
หลวงพ่อเจ้าวาดก็รีบรีบระงับเหตุดังกล่าวก่อน
โดยให้ทางพระรูปนี้มาชี้แจงนะครับ
แล้วก็ได้ย้ายสังกัดออกจากวัดไปแล้ว
แต่ถ้ามีหลักฐานและพยานอื่นเพิ่มขึ้น
หลวงพ่อเจ้าวาดก็พร้อมที่จะพิจารณาตรวจสอบแล้วก็ตัดสินอีกครั้งหนึ่ง
เมื่อกี้ท่านบอกว่าผอสำนักพุทธท่านบอกว่า
ทางด้านของพระสมุสมชายเนี่ยชี้แจงว่าให้เข้าไปรับอาหารใช่ไหม
ไม่ได้มีอะไรแต่คุณผู้ชมของเรานี่

ก็บอกว่าแล้วทำไมต้องปิดประตูอยู่กันเป็นชั่วโมงอะ เออก็รับข้างนอกทำไมต้องมารับ คือรับข้างนอกก็ได้
แบบที่มันมิดชิดแบบนี้ คือพระก็เอามาให้ออกมาให้ข้างนอกได้ ใช่ไหม ใช่ใช่ ใช่นะคะ คุณแซคของเราเลยไปดูแถวกุฏิหน่อยนะคะก็บอกอะ
ปิดเงียบแน่นอนแหละก็ออกไปแล้วนะคะ

คนดูแลวัดเนี่ยบอกแบบนี้บอกว่านางนกอะ
ผู้หญิงเนี่ยศรีกาที่เข้าไปในกุฏิอะ
มักจะมาขออาหารจากพระสมุสมชายเป็นประจำ

ถ้าเป็นกับพระรูปอื่นเนี่ยนางนกจะไม่ไปขอนะ

ในห้องเลยในกุฏิอย่างนี้มีไหม
ไม่ไม่ไม่เคยแต่นี่ผมไม่เห็นนะ

หมายถึงไปเอาอาหารนะเอาอาหาร

ไปเอาอาหารเอาของกันถึงในห้องเลย

ลำบากค่ะเพราะว่ามีลูกตั้งสามคน
ก็ต้องมานั่งขออาหารนี่แหละ

เราก็เลยไปพูดคุยกับลูกชายของนางนกด้วยนะก็เล่าแบบนี้บอกว่า
อยู่ที่บ้านเนี่ยก็จะมีแม่แล้วก็มีน้องอยู่รวมกันในทั้งหมดสามคน
แม่จะมารับจ้างดูแลทำความสะอาดวัดแบบเนี้ยแล้วก็จะได้เงินด้วยนะเดือนละประมาณ สามพัน
แล้วแม่ก็เป็นคนเดียวที่หาเงินเลี้ยงครอบครัว นานๆแม่จะเอาข้าวจากวัดเนี่ยมาให้กิน
เรื่องที่เกิดขึ้นลูกชายพูดแบบนี้เลยผมไม่เชื่อนะว่าเป็นความจริง
และแม่เองก็เคยบอกผมด้วยว่าถูกคนที่วัดเนี่ยใส่ร้าย
คุณแม่รู้จักสนิทไหม ไม่นะครับ ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ อืมแล้วพระเลขาเคยมาที่บ้านไหม อยากชี้แจงแทนคุณ ไม่เคยครับ ไม่เคย
แม่ไหมแบบถ้ามีคนกล่าวหาคุณแม่เราว่าแบบเข้าไปกุฏิพระทำอะไรอย่างเงี้ยฮะ เออเรื่องนั้นผมว่ามันไม่จริงนะครับไม่จริง เพราะว่าแม่ก็เคยเล่าทุกอย่างให้ฟังอยู่ แสดงว่า

แล้วนี่ผมก็รู้เหมือนกันไงครับ
คนไหนคนเป็นพระหรือว่าเป็นโยมในวัด
ก็ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแม่เคยเล่าให้ฟังอยู่